ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันนะฮะกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงลงไปนะครับ
ที่ฉะเชิงเศร้าเนี่ยพาลูกไปด้วยลูกอายุสี่ขวบแต่ให้ลูกอยู่ข้างบนนะ
เขาลงไปคนเดียว เด็กบอกว่าแม่บอกว่าเดี๋ยวจะลงไปหาหอยข้างล่าง
รออยู่ข้างบนนะแล้วแม่ก็กระโดดลงไปเลยนะครับ
ตำรวจสพบังปะกงที่ฉะเชิงเซากับหน่วยกู้ภัยได้รับแจ้งนะครับ
ก็รีบไปตามหากันแล้วก็โชคดีมากนะฮะไปเจอตัวแล้วก็ช่วยไว้ได้ทัน
ยังไม่เสียชีวิตนะครับหญิงสาวคนนี้อายุ สามสิบสามปีนะครับ
กระโดดลงไปที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกงถนนเทพรัฐกมห้าสิบตำบลท่าข้ามเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ชาวบ้านก็มาช่วยกันด้วยหลังจากทราบเหตุนะครับ
ส่วนข้างบนสะพานเนี่ยมีจักรยานยนต์ฮอนด้าจอดอยู่คันหนึ่ง
แล้วก็มีเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบยืนร้องไห้อยู่ในที่เกิดเหตุ
มาพบเหตุการณ์พอดีบอกว่าตอนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ขึ้นมาบนสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
เห็นเด็กผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่ข้างราวสะพาน
แล้วก็ชี้ให้ไปดูฮะ พอเขามองไปเนี่ยชะโงกหน้าออกไปจากสะพาน
ก็เห็นแม่ของเด็กนั่งอยู่ที่ท่อน้ำประปานอกราวสะพาน
จะเข้าไปคว้าตัวแม่ของเด็กทิ้งตัวกระโดดลงไปเลยครับ
ลงไปในแม่น้ำอย่างรวดเร็วจมหายไปกับสายน้ำเลย
น้ำก็เชี่ยวด้วยตอนนั้นเมื่อคืนนี้เป็นช่วงน้ำลงนะฮะ
ทำให้กระแสน้ำเนี่ยไหลออกปากอ่าวไทยนะครับ
ชัชวานก็เลยฝากเด็กไว้กับชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
แล้วก็ไปตามเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง
ที่จอดเทียบเรืออยู่ข้างสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
บอกว่าให้ช่วยหน่อยมีชาวบ้านกระโดดลงไป
เจ้าหน้าที่ก็เอาเรือออกหาเลยฮะแม้ว่าจะมืดก็หาครับ
เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ที่วนขับเรือไปเนี่ยนะฮะ
พื้นที่หมู่หนึ่งตะบนบังปะกง เห็นผู้หญิงที่เป็นแม่ของเด็กกำลังเดินลุยเลนขึ้นมาจากแม่น้ำฮะ
สภาพคือหมดเรี่ยวหมดแรงก็รีบไปช่วยแล้วก็นำตัวขึ้นฝั่ง
เรียกกู้ภัยมาเรียกรถฉุกเฉินมาสภาพคือสำลักน้ำ
ปวดท้องปวดหัวไม่ได้สติ ก็ประถมพยาบาลกันนะครับ
หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบสามนะครับหลังจากนั้นก็มีสามีที่รู้ข่าว
ก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็ ไปที่สพบังปะกง
เพื่อไปรับตัวเด็กหญิงวัยสี่ขวบที่ตำรวจเขาช่วยดูแลไว้ให้
ซึ่งผู้ชายที่เป็นสามีบอกว่าเด็กคนนี้ก็เป็นลูกเลี้ยงอะนะ

วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงนะครับ
อยู่แถวถนนเทพรัฐบางนาตราดกมห้าสิบตรงจุดเกิดเหตุนะครับ

ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ลงไปช่วยเหลือนะครับ

เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สอง
เขาบอกว่า หลังจากได้รับแจ้งก็รีบนำเรือตระเวนตามหา
แถวจุดเกิดเหตุแต่ไม่พบตัวก็วนเรืออยู่ราวสี่สิบนาที
ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งครับห่างจากจุดเกิดเหตุสักห้าร้อยเมตร
กำลังนอนหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่บนกองเลน
ก็ไปคว้าตัวขึ้นมาบนเรือ
ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเสียชีวิตแล้ว
แต่โชคดีตอนที่ไปคว้าตัวฮะยังหายใจอยู่นะครับ

พอทราบข่าวก็นำเรือหนึ่งศูนย์สองออกไปครับ
ก็วิ่งหาประมาณ สองสาม รอบถึงจะเจอ
พอเจอก็นำห่วงยางนะครับ

แล้วก็นำกลับเข้าสู่ฝั่งนะครับ

เจ้าหน้าที่ที่ไปเจอแล้วก็ช่วยขึ้นมาเนี่ย

ในช่วงน้ำลงแล้วก็ไหลเชี่ยวฮะอ่า

อาจจะถูกพัดแล้วไปติดอยู่เลน

คือถ้าไม่ไปติดอยู่แถวโครนเลน
ริมฝั่งก็ไม่รู้ป่านนี้ไปไหนแล้ว

ห่างจากจุดกระโดดสักห้าร้อยเมตรเองนะครับ

คือนายนบพรพรมสิริ

บอกว่าหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาที่ที่เกิดเหตุ
แล้วก็มา คุยกับเด็กหญิงวัยสี่ขวบเด็กบอกว่าที่แม่กระโดดสะพานเพราะว่าแม่เนี่ยทะเลาะกับพ่อพ่อเป็นพ่อเลี้ยงอยู่ที่ชลบุรีแล้วแม่ก็พาขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่มาที่สะพานข้ามแม่น้ำบางประกง

เดี๋ยวแม่ขึ้นมารออยู่ที่นี่แหละ

ก็ยังเจอจดหมายที่ผู้หญิงคนนี้

เชื่อเถอะทุกครั้งที่มีการ
สูญเสียจะมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่า

เขาก็บอกว่าแม่กระโดดไปแล้วครับกระโดดไปแล้วทีเนี้ย
ก็ พลเมืองดีก็เลยไปหาแบบ พวกกันนั่นแหละฮะ
ก็คือเขามาหาเรือมาหาเรือของกรมทรัพย์ให้ช่วยออกตามหา
ตอนแรกเขาเห็นพอสักพักหนึ่งเขาจมลงไป
ขณะที่สามีของผู้หญิงคนนี้นะครับบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ย
เขาก็ขี่จักรยานยนต์มากันจากบ้านที่อ่างศิลาที่ชนบุรี
มาไหว้พระที่ศาลหลักเมืองชนบุรี ระหว่างทางภรรยาก็บ่นเรื่องที่ป่วย
แล้วก็รักษาไม่หาย สามีก็พยายามพูดปลอบใจนะครับ
ก็ปลอบกันไปปลอบกันมาก็เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันค่ะ
แล้วภรรยาก็บอกว่าจะพาลูกสาวไปซื้อของก็ขี่จักรยานยนต์ไปแล้วก็หายไปเลยฮะ
โทรติดต่อก็ไม่รับสายมารู้ข่าวก็คือนี่แหละครับ
กระโดดสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงก็เลยรีบมานะครับ
ก็เชื่อว่าภรรยาน่าจะเครียดจากเรื่องอาการป่วยหลายโรค อ่า
ทีนี้พอภรรยาเครียดแล้วก็มันก็เลยกลายไปสู่การทะเลาะกันทุกวันอะไรอย่างนี้สามีบอก